สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับจับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงเกาะติดเรื่องของความแปรปรวนของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเรื่องของสถานการณ์ฝนนะครับถึงแม้ว่าวันสองวันนี้ฝนที่ตกลงมาในเมืองไหนของเราจะมีการกระจายตัวลดลงนะครับแต่ว่าหลังกลางสัปดาห์เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าฝนจะกลับมาตกชุกอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่เพียงแต่เฉพาะพื้นที่ภาคกลางนะครับพื้นที่ภาค
เหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานต้องเตรียมรับมือฝนด้วยเช่นเดียวกัน เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับ
ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าปัจจัยหลักๆที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยวันสองวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงกำลังปานกลางครับ
ที่ตอนนี้ยังคงแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของสปปลาว
ทางตอนบนของเวียดนามอย่างต่อเนื่อง
แผลลงมาในครั้งนี้เป็นกำลังปานกลางเท่านั้นนะครับ
จึงทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

และตามยอดดอยยอดภูคงจะได้สัมผัสอากาศหนาวกันบ้างแล้วนะครับ
ถึงอย่างไรก็ตามนะครับการแผลลงมาในครั้งนี้ก็ยังคงทำให้สิ่งที่
ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางยังคงเจออย่างต่อเนื่อง

ตอนนี้เองในบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
ยังคงได้รับอิทธิพลจากปัจจัยตัวเดิมครับ
ก็คือเรื่องของร่องฝนหรือว่าร่องมรสุม
ซึ่งร่องนี้มีการพาดผ่านในบริเวณทางตอนกลางของประเทศ
จากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่แผลลงมา

ตอนนี้พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ

หรือว่าหย่อมฝนในบริเวณประเทศกัมพูชา
แต่ว่าตอนนี้ร่องฝนดังกล่าวอ่อนกำลังลงนะครับ
ทำให้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนั้นค่อนข้างที่จะน้อย
ส่วนใหญ่นั้นไปตกในบริเวณพื้นที่ประเทศกัมพูชาซะส่วนใหญ่

เอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกคลุม
ในบริเวณพื้นที่ทั้งภาคใต้ฝั่งอันดามัน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกอย่างต่อเนื่อง
จึงทำให้ฝนหลักนั้นส่วนใหญ่ในวันนี้
เน้นตกในบริเวณพื้นที่อันดามันแล้วก็ภาคตะวันออกซะส่วนใหญ่
เพราะว่าความชื้นถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ
ที่ทำให้มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆ

เรามาดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเยอะเป็นพิเศษ
จะสังเกตว่าในเมืองไทยของเราค่อนข้างที่จะโล่งนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นไปเน้นตกในบริเวณประเทศกัมพูชา
ถ้าหากเราคำนวณต่อจากนี้เป็นต้นไป
จะพบว่าส่วนใหญ่ฝนไปอยู่บริเวณทะเลจีนใต้

ภาคใต้ก็เน้นฝั่งอันดามันตอนบนแล้วก็ภาคตะวันออก
จังหวัดจันทบุรีแล้วก็บริเวณจังหวัดตราดครับ
และมีการคาดการณ์นะครับว่าตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ไปจนถึงวันที่
จะมีมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งแผลลงมาปกกลุ่ม

บริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้พื้นที่ภาคเหนือ

ฝั่งตะวันออกมีฝนเพิ่มมากขึ้น

หนาวที่พัดมาก็มาปะทะกับบริเวณที่มีลักษณะเป็นไอน้ำที่หอบมาพร้อมกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนก็จะทำให้บริเวณตอนกลางประเทศไทยนั้นมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเช่นเดียวกันครับนี่คือลักษณะการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป

ยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษด้วย
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ